คุณผู้ชมใครมีปัญหาใครมีปัญหา
มีสิคนมีปัญหาทั้งนั้นคนกรุงอะ
มีปัญหาก็ไปเรียนผู้ว่าเลยนะครับ
เพราะว่าผู้ว่ามหานครคนต่อไปเขาจะได้รับทราบ

ติดตามกันเลยในเรียนผู้ว่ามหานคร

เนี่ยมันเป็นปัญหาที่แก้แล้วแก้อีก

สำหรับปัญหาทางเท้าที่พื้นมันไม่เท่ากัน
เรียนผู้ว่ามหานครคนใหม่ดูแลทางเท้าให้ด้วยนะคะ
โอ๊ย
โอ้โหแม่ครึ้มมาแบบนี้ฝนตกลงมาทีไรเป็นปัญหาทุกทีค่ะ
เรียนผู้ว่ามหานครคนต่อไปนะคะช่วยจัดการทีเถอะ
สะพานลอยที่เห็นอยู่เนี่ยก็เดินข้ามถนนเพื่อความปลอดภัยดีที่สุดแล้ว
แต่อย่างนี้ครับหลายถนนหลายจุดในกรุงเทพ
ก็ยังต้องใช้ทางม้าลายในการสัญจรข้ามไป
ซึ่งมันก็ยังคงมีความอันตรายอยู่
อยากจะฝากไปยังผู้ว่าคนใหม่

เพื่อความปลอดภัยของชาวกรุง
ทุกคนบอกเลยว่าตอนนี้เราสามคนมาอยู่กันที่นี่ค่ะ
เรามาทำกิจกรรมเรียนผู้ว่ามหานคร
อยากจะเชิญชวนประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร
สะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน
ให้กับผู้ว่ามหานครคนต่อไป

มีประชาชนเดินทางสัญจรผ่านไปเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ย

นั่นหมายความว่าเราจะได้มากมายหลายความคิดเห็นถูกไหม
วิธีการที่อยากจะร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ไม่ยากเลยนะคะ

มาเลยมาเลยมาเลยมาเลยทำยังไงคุณแม่
จะมีลูกบอลสีสันสดใสแบบนี้

คนหนึ่งนะครับสามารถหยอดได้หลายปัญหา

ปัญหาที่พวกเราสะท้อนมาทั้งหมดนี้นะคะ

ให้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนต่อไปช่วยจัดการ
ในกิจกรรมเรียนผู้ว่ามหานคร
และอย่าลืมก็ติดสถานการณ์การเลือกตั้ง

ได้ในทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ